ในช่วงนี้เราเดินทางไปกันที่ซอยรามคำแหง ยี่สิบสี่ หรือซอยหัวหมาก สามสิบเอ็ด กันนะคะ
เพราะว่าจะพาคุณผู้ชมไปเรียนรู้ที่มาและเรื่องราวของเมนูเส้นสไตล์ไทยจีน
ซึ่งผู้คนในย่านนี้รวมทั้งเด็กนักศึกษาต่างรู้จักกันดี
ก็เขามีเมนูเส้นให้ทานหลากหลายชื่อก็แปลกแถมราคาจับต้องได้
ดีพร้อมขนาดนี้ลูกค้าไม่รักก็แย่แล้วล่ะค่ะ
แต่รายละเอียดจะเป็นยังไงขอยกให้เป็นหน้าที่ของนักเล่าเส้นของเรากันค่ะ
ว่าขายดีที่สุดในย่านพระรามเก้าหัวหมากแถวนี้นะครับที่สำคัญนะครับ
ร้านนี้เนี่ยอร่อยดีและถูกครับเพราะว่าเมนูเริ่มต้นเนี่ย
ราคาเพียงแค่ห้าสิบบาทเท่านั้นครับอ่าได้ยินอย่างนี้นะครับ
คุณผู้ชมสามารถตามรอยเล่าเส้นเป็นเรื่องมาลองลิ้มความอร่อยของร้านนี้ได้นะครับ
อะเดี๋ยวรอช้าตามผมไปสืบสาวราวเส้นพร้อมกันเลยครับ
สวัสดีครับพี่วินัยครับ สวัสดีครับ

กุ้ยร้านดังย่านรามคำแหงพระรามเก้าแห่งนี้นะครับผม

ผมขายเริ่มแรกมาจากบะหมี่นะฮะ

แล้วที่นี่เนี่ยเป็นร้านดังมากคนมากินเยอะแยะแล้วแถมราคาไม่แพงด้วย

ราคาเริ่มต้นของที่นี่เนี่ยราคาเท่าไหร่

อะมาพูดถึงเมนูฮิตของที่นี่ก็คือ
บะหมี่ไข่ เดี่ยว เดี่ยว

มันเป็นบะหมี่ต้มยำแห้งใส่ไข่แล้วก็มีน้ำซุปให้ถ้วยหนึ่ง

ก็ไข่เดียวก็ฟองเดียวนะ อ๋อ

นี่คือเมนูฮิตที่ทุกคนมาต้องสั่งหมดเลย

เอออะอย่างนี้อยากรู้แล้วว่าไอ้เมนูฮิตเนี่ยมีส่วนผสมและวิธีการทำอย่างไรบ้าง
ได้ครับ เดี๋ยวเฮียโชว์เลยนะ

ร้านเหล่ากุ้ยนี้นะคะไม่ใช่แค่เปิดมายาวนาน
และเป็นที่นิยมของเหล่านักศึกษาเท่านั้น
ดูสิคะว่ามีใครกันบ้าง
ซึ่งเฮียวินัยเขาตั้งชื่อออกมาได้ไม่เหมือนใคร
ดูสิคะแต่ละชื่อช่างเชิญชวนให้สงสัย
และอยากจะสั่งมาลิ้มลองซะเหลือเกิน
แต่ใครอยากจะสั่งมาทานให้ครบทุกเมนู

เพราะว่าราคาอาหารร้านนี้เขาเริ่มต้นเบาที่สี่สิบบาทเท่านั้น
อร่อยแปลกถูกและดีงามขนาดนี้
ใครที่ยังไม่เคยมาก็ต้องมาให้ได้แล้วกันค่ะ

เรามาพูดถึงน้ำซุปกันก่อนดีกว่า
น้ำซุปของก๋วยเตี๋ยวของทางร้านเนี่ยนะฮะ
ใส่อะไรบ้างครับเนี่ย กระดูกเอียเล้งฮะกระดูกเอียเลี้ยงก็คือกระดูกส่วนสันหลัง
สันหลังฮะ ครับ ครับ ต้มจนได้น้ำซุป แล้วก็แยกออกมา
เพื่ออุ่นตรงนี้ใช่ใช้วันหนึ่งเนี่ยใช้เอเลี้ยงสักกี่กิโลครับ
สามสิบโลถึงสี่สิบโล ครับ สามสิบสี่สิบโลเลยเหรอ ต้มอยู่กี่ชั่วโมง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

ใช่แล้วรสชาติดีมากคือเสิร์ฟมาเนี่ยไม่ต้องปรุงไม่ต้องยำอะไรก็อร่อยอยู่แล้ว อ่า ใช่ แค่เส้นเฉยๆก็อร่อยอยู่ แล้ว ตัวอื่นยังไงมีอะไรอะไข่ในไข่เดียว ก็ไข่อันนี้เราก็ลวกเป็นยางมะตูมอะฮะประมาณครึ่งชั่วโมงอะ แต่แต่นี่มันก็ แข็งนะ คือมันออกเป็นข้างในยังเป็นยางมะตูมอยู่ ฮะถ้าถ้าเกิดมันยังอ่อนมากเนี่ยเวลาตอกออกมาแล้วมันจะเละ อืมจะไม่สวย อ๋อข้างในเป็นยางมะตูมอยู่ อื มอันนี้ก็เลยเป็นไข่เดียว

เยิ้มแบบนี้เนี่ยไม่ยากอย่างที่คิดนะคะ
โดยเฮียวินัยเผยเคล็ดลับการทำว่า
เริ่มจากต้มน้ำให้เดือดแล้วปิดไฟ

แล้วแช่ทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบ นาที
เพียงเท่านี้ก็จะได้ไข่ลวกหรือไข่เยิ้ม
แบบฉบับบะหมี่อัศวินแล้วล่ะค่ะ

ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยจะต้องมีพวกกากหมูกับกระเทียมเจียวที่เราต้อง

แล้วก็มีน้ำมะนาวสด

อะรู้ส่วนผสมคร่าวแล้วเดี๋ยวขอลองทานแล้วกัน

กับบะหมี่ไข่เดี่ยวต้มยำหนึ่งที่

ได้ฟังส่วนผสมหลักของเมนูบะหมี่อัศวินกันไปแล้ว
ใจรอสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ามาพิสูจน์ความอร่อยพร้อมกันค่ะ